ที่พูดถึงกันอยู่นะครับเกี่ยวกับแนวทางการเผยแผ่ธรรมะของสองพศ
พระสงฆ์สองรูป พระมหาภัยวันและพระมหาสมปอง พศย่อมาจากพระสงฆ์นะคะ
ญาติโยมเนี่ยโอ้โหคนดูเนี่ย แต่ละคืนแต่ละวัน สองแสนค่ะ
ฉันเห็นคุณนะดิฉันเห็นคุณในนั้นนะคุณภาคภูมิ

นี่คือ รัฐสภาครับ

การศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม

เผยแผ่ศาสนาผ่านการไลฟ์
ต่าง ค่ะ ซึ่งคนก็มองว่า

คุณสุชาติอุตสาหะเป็นประธานกรรมธิการ

ทางกรรมธิการเนี่ยมองว่าการไลฟ์เป็นเรื่องดี

ผู้ปกครองไปช่วยดูอีกทีนึงกรรมธิการไม่ได้มีอำนาจในการชี้ผิด
ถูก แต่ขณะเดียวกันเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหม่ที่มีการเทศออนไลน์ แล้วมีคนติดตามหลาย
แบบนี้เพื่อไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้นในอนาคต
เรายืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องที่ทำได้
ส่วนเนื้อหาสาระอะไรต่างนั้นนะครับ
ถ้าเหมาะสมไม่เหมาะสมอย่างไรเนี่ย
มีคณะผู้ปกครองสงฆ์อยู่นะครับมีเจ้าวาด
นะครับมีผู้ดูแลอยู่ซึ่งไม่ได้ก้าวล่วงในเรื่องของกรรมธิการ
กรรมธิการไม่มีอำนาจในการไปชี้ผิด
ชี้ถูกนะครับว่าเรื่องนี้เหมาะสมไม่เหมาะสมอย่างไร
ทำได้ก็คือแลกเปลี่ยนกันนะครับ
ขณะที่พระมหาสมปองกับ
พระมหาภัยวันนะครับท่านบอกว่าอย่างนี้ครับ
พระมหาสมปองท่านบอกว่าวันนี้สรุปทั้งหมดมีสามประเด็น
อย่างด้านดีก็คือเรื่องการทำงานที่ทันยุคทันสมัย
ด้านลบเนี่ยที่ต้องไปปรับปรุง
คือหากผิดพลาดจะแก้ไขอย่างไร
ก็จะไปปรับปรุงโดยกรรมธิการให้ข้อแนะนำว่าให้ระวังเรื่องคำพูด
เพราะหากเกิดผิดพลาดจะแก้ไขได้ยาก
เนื่องจากไลฟ์แล้วมันออกไปเร็วมาก คนแคป ค่ะ
คนดูดเสียงดูดภาพอะไรเยอะแยะไปหมด คือมันส
ก็เลยตกลงกันว่าจากนี้ไปจะใช้เนื้อหาในการไลฟ์
เผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลกขบขัน สามสิบ

ช่วงต้นของการไลฟ์ขอธรรมะห้าสิบตลกห้าสิบก็แล้วกัน
ขอดึงคนก่อนใช่ไหม ดึงคนเข้ามาก่อนนะจากนั้น
เพิ่มเป็นธรรมะเจ็ดสิบตลกขบขัน
ส่วนเรื่องความเหมาะสมในการไปพูดถึงโฆษณา

เป็นว่าทางกรรมธิการบอกว่าเอาเป็นตั้งโชว์เนี่ย
แต่ไม่ให้พูดถึงดีกว่าแล้วที่ห้ามเด็ดขาดก็แน่นอน
ก็คือเรื่องของการไปเชียร์อ่า
อะไรพวกนี้เพราะว่ามันมันไม่เหมาะสมกับทางพุทธศาสนา

ก็เวลาหยิบสินค้ามาแล้วพูดเชียร์อะไรยังไง

ท่านก็ขอบคุณกรรมธิการที่ได้เชิญมา
รับฟังความคิดเห็นมาพูดคุยกัน
ยืนยันว่าจะทำคำแนะนำของกรรมธิการ
ไปปรับปรุงให้เหมาะสมนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าจะอุปถัมภ์ท่านบอกว่าอุปถัมภ์ได้
แต่ว่าอาจจะตั้งป้ายตั้งอะไรผลิตภัณฑ์ได้ไหมครับวันนั้นที่

แต่ว่าไม่ต้องไปพูดถึงไม่ต้องไปเชียร์อะไรอย่างนี้นะ
ชัดเจนว่าไม่ให้มีเลยหรือมีได้
ท่านก็บอกว่ามีได้แต่ให้เหมาะให้สม
ปรับได้แก้ได้แล้วก็ให้มันเหมาะสมได้

แต่ว่าความสุขสำคัญเพราะว่าการเก็บหน้าเวที
คือใครที่อยู่หน้าเวทีจะเข้าใจว่า
ถ้าเป็นเราสมัยก่อนอบรมนักเรียนเก็บเด็กให้อยู่
อย่าให้เด็กคุยกันอย่าให้เด็กง่วงอย่าให้เด็กเล่นกัน
พาทำกิจกรรมพาอะไรต่างเหมือนกันนะ
หน้าออนไลน์เนี่ยทำยังไงผู้ฟังจะอยู่กับเรา
จะมีวิธียังไงฉะนั้นเราก็ขออนุญาตว่า
อาจจะไม่เติมธรรมะเจ็ดสิบตอนทีทาเหลือ
สามสิบอาจจะขอแบบช่วงต้นห้าสิบ ห้าสิบก่อนได้ไหมอะไรเงี้ย
เพราะว่าเดี๋ยวคนออกเดี๋ยวเข้าสาระแล้วไปแล้วอะไรอย่างนี้
เราก็ขออนุญาตที่จะดึงคนไว้แล้วก็เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ย
เราก็จะได้เติมธรรมะต่างๆให้ได้เรื่อยๆครับท่าน
ยืนยันเหมือนเดิมว่าเราจะ ขอน้อมนำคำแนะนำ
ของคณะกรรมธิการทุกท่านทั้งที่มีบางท่านที่เห็นด้วย
บางท่านที่ ฝากข้อห่วงใยอะไรไป
ก็อัตมาภาพกับพระอาจารย์สมปองก็ขอรับปากตรงนี้

แล้วก็คำนึงถึงความเป็นห่วงของผู้ใหญ่ทุกท่าน
ที่ได้กรุณาเป็นห่วงแล้วก็เห็นแก่ว่าเราเป็นลูกพระ
ที่จะได้ทำหน้าที่เผยแผ่พุทธศาสนาอย่างพอเหมาะพอสมต่อไปฮะขอบคุณฮะ

สิ่งที่เขาทำมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
คุณหลิวอาจารยาค่ะมีดราม่าคือเธอโพสต์ภาพนี้

ใช่เธอโพสต์ภาพใส่บาทแต่ว่ามือข้างซ้ายอุ้มน้องหมาอยู่
คนเข้าไปถล่มกันเยอะเลยค่ะบอกว่าโอ้โห
คือโทษนะคะบางคนใช้คำว่ามีสมองหรือเปล่า
คือประมาณว่าอุ้มหมามาใส่บาท
ทำไมอุ้มหมามาใส่บาทไหนจะเรื่องความสะอาดไหนจะความเหมาะสม
ขนน้องหมาจะร่วงใส่บาทพระไหม
การใส่บาทต้องถวายด้วยมือสองข้างหลายอย่างเลย
คุณหลิวเนี่ยชี้แจงในโพสต์นะคะผ่านทางเฟซบุ๊กนี่แหละบอกว่า
อุ้มน้องหมาใส่บาทเพราะอยากให้น้องหมาได้ทำบุญด้วยกัน
หมาใครใครก็รักอีกอย่างพระท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร
คุณเป็นคนธรรมดาทำไมถึงมาต่อว่ามาสงสัยอะไรขนาดนี้
ถ้าการทำบุญครั้งนี้ของเธอมันผิดธรรมเนียมต้องถวายด้วยมือสองข้างเนี่ย
เธอเชื่อว่าถ้าได้ใส่กับพระสงฆ์ที่มีจิตเมตตา
ท่านก็คงจะให้บุญเหมือนกันไม่ว่าจะใส่มือข้างเดียวหรือสองข้าง
เธอบอกว่าเธอจะไม่ถือโทษโกรธใครแต่ก็อยากจะ
ขอเปรียบให้คนเหล่านั้นเนี่ยเป็นเหมือนคนที่มีจิตใจ
เหมือนวัวไม่โผล่พ้นน้ำก็ตอบกลับแรงอยู่เหมือนกันนะคะ
สุดท้ายแล้วเธอเลยบอกว่าอยากจะขอความเห็นจากสองพศ.
ก็คือพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปองหน่อยว่า
ตกลงสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันผิดมากไหมการอุ้มหมาใส่บาทมันผิดหรือเปล่า
หรือมีคำแนะนำยังไงฝากพศช่วยบอกทีเธอยินดีน้อมรับ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นี่แหละฝากถามพศหน่อย
ฝากถามพศนิดนึง อุ้มหมามาใส่บาทได้ไหม
ผิดไหมอยากให้หมาได้บุญอย่างนี้พาหมาไปทำบุญอย่างนี้ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวจะถามคุณหลิวให้นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะถามพศด้วย
คือบางคนอาจจะมองในมุมว่าเอาไว้ข้างล่างได้ไหม
ความเหมาะสมหมากับคนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อุ้มขึ้นมาจนแบบจะโดนบาดพระอยู่แล้วอะไรประมาณอย่างนี้
ความสะอาดอะไรต่างนะคะ